ก็เธอน่ารักจนเกินต้าน
ขนาดนี้คนคนนี้
ก็สู้เธอไม่ได้หรอก

คือจะชมคนคนนึงว่าน่ารักจนเกินต้าน

คือเขาน่ารักเกินต้านมากเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็น่ารักเสมอเลย

ขอดวนเสียงเพลงกับนักร้องรุ่นพี่ไปเลยสิคะ
กับบทเพลงดังของอาสดใสรุ่งโพทอง
รักจางที่บางประกงเฮ้ย
จะเพราะขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
บางประกง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
ใจอนงก็คงละเลือนกะลำ

บางปะกง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
ใจอนงก็คงละเลือนกะล่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนาง เป็นยังไง คะ เอ้ อต้อง ปรบมือใหู้ นะแต่ว่าฟังกี่ทีก็น่ารักแหละคุณผู้ชมคือ เป็นการผิดคิวที่น่ากว่าจะ ผ่านโอ ยเอ็นดค่ะอืม

ที่รุ่นพี่อีกคนค่ะเจ้าของครัวสแตกแดกตับพี่อีทโปรงลางสะออนจ้า

เต้ยเนี่ยเจอกับพี่อีทในละครโปรงลางฮักออนซอนใช่ไหม
และด้วยความที่ละครเนี่ยมีการเล่นโปรงลาง
ก็เลยได้พี่อีทมาช่วยดูแลเรื่องของการทำโชว์ในครั้งนี้
พีชไม่ได้มาเล่นนะแต่ว่าให้คำแนะนำคำปรึกษา
เดี๋ยวไปดูความน่ารักของคู่นี้กันหน่อยค่ะ

เหมือนกันมากเลยค่ะพี่

เออแซว กัน หน้าเหมือนกัน
อยู่ใกล้กันจนแยกไม่ออกแล้วคนไหนอีทคนไหนเต้ยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายด้วยความน่ารักของครูเต้ยกับพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มค่ะ
ดูท่าว่าครูเต้ยเนี่ยจะชอบคลิปแนวนี้เป็นพิเศษนะคุณผู้ชม

เออทางที่ครูเต้ยว่าจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
เรารักเขาเขาไม่รัก อันสตรีมีมากดังฝูง
รักไม้เป็นไร เอ้ย อย่าเสียใจครูเต้ยเอ้ยกระเทยมี อ้าวเป็นแนว โรแมนต์ไป อีก เออ ค่ะ เอาล่ะ ครูเต้ยของ ฉันคืออะไรอะงง นะ นอกจากคอนเทนต์กับคนอื่นแล้วนะคะ

พ่อค้าขายขนมหวาน
พี่แจ๊คเจอพ่อค้าหล่อขนาดนี้

ทุ่มเทกำลังแขนแบบเต็มที่

สังเกตเวลาที่เราไปร้านบุฟเฟ่แล้วมันจะมีถังไอติม
เวลาเราตักเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามนะ
หัวเนี่ยจะมุดไปอยู่ในถังอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
แต่นี่ค่ะครูเต้ยเนี่ยพยายามมากนะ
นี่ก็เป็นความน่ารักที่เรานำมาฝากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เล่นเอาดิฉันร้องเพลงแบบไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว